ไปดูความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูนะครับท่านผู้ชมครับ
คดีเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ซึ่งไปพบศพ นางกิตติพรโสมพันธ์อายุสามสิบสองปีเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่านะครับ
ในพื้นที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองนะครับ
เสียชีวิตเมื่อคืนวันที่แปดนะแล้วทีนี้เจ้าของห้องเช่าเขามาเจอศพตอนเช้าวันที่เก้านะครับ
โดยพบ สิ่งที่ผิดปกติก็คือก่อนหน้านี้มีสามีของผู้ตายกับลูกที่เป็นเด็กชายอายุสักประมาณ
ไม่กี่ขวบฮะแปดเก้าขวบเนี่ยมาหาที่ห้องนะครับแล้วสามีกับลูกก็หายไป
สภาพศพของนางกิติพรก็คือถูกแทงนะครับที่คอห้าแผล
เสียชีวิตอยู่ที่แถวบริเวณจุดที่เป็นห้องน้ำนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจก็ตามไปควบคุมตัวสามีของผู้ตายได้นะครับ
คือนายนาราสมพันธ์อายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นชาวสกลนคร
อยู่บนรถทัวร์ กำลังจะพาลูกชายเนี่ย ไปอยู่กับย่า

เพื่อให้ย่าเลี้ยงส่วนตัวเองก็สารภาพว่าก่อเหตุแทงภรรยาเสียชีวิตจริง
แล้วจะหนีไปอยู่นู่นเลยฮะประเทศเพื่อนบ้าน
มีมอเตอร์ไซค์มาด้วยก็มอเตอร์ไซค์ไปขายก่อนแล้วก็ซื้อตัวรถทัวร์นะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวนายนาราวัยสี่สิบสามปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าเอ๊ะ เด็กจะเห็นเหตุการณ์อะไรไหมเนี่ย
ในช่วงคืนเกิดเหตุเนี่ยเพราะว่าก็อยู่กันห้องแค่นี้นอนกันอยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูก
นายนารานะครับบอกว่าอยู่กินกับ นางกิติพรภรรยามาสิบกว่าปีจดทะเบียนสมรสกันด้วย
ก่อนหน้านี้ตัวเองทำงานที่กรุงเทพแล้วก็กลับมาอยู่บ้านที่สกลนคร ผู้ตายทำงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ที่หนองบัวลำพู
สักพักหนึ่งนะครับที่เมียเนี่ยมาทำงานอยู่ที่หนองบุรมภูรู้สึกว่ามีทีท่าเปลี่ยนไปนะฮะ
ก็เลยตั้งใจว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่อยู่แล้วสกลนครพาลูกนะลูกชายวัยเนี่ยฮะประมาณ เจ็ดแปด ขวบอะไรประมาณอย่างเงี้ย
มาอยู่กับภรรยาที่หนองบัวลำพูดีกว่าค่ะเขาก็พาลูกชายมานะฮะเอาข้าวเอาของนะครับ
เอารถจักรยานยนต์มาด้วยเดี๋ยวมาหางานทำที่นี่นะครับ โดยนายนาราเนี่ยอ้างว่า พอมาอยู่กันที่ห้องเช่าแห่งนี้ที่หนองบัวลำพู
ก็พบว่าภรรยาของตัวเองเนี่ยมีผู้ชายคนอื่น มีการติดต่อกับชายคนอื่น วันเกิดเหตุ
ก็คือวันที่แปดมิถุนายนก็มีผู้ชายมาหาภรรยาที่ห้องเช่า แล้วภรรยาบอกว่าอ๋อเป็นคนรู้จักกัน ค่ะ ก็นั่งกินข้าวกับเขาด้วยเลย
นั่งร่วมวงกินข้าวด้วยกันนะครับ จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็กลับไปเขาก็รู้สึกสงสัยก็เลยถามภรรยา แต่ภรรยาก็ ไม่บอกอะไรบอกรู้จักกันแล้วก็มีทีท่าแบบไม่ให้ดูกระเป๋าสตางค์กระเป๋าส่วนตัวไม่ให้ดูโทรศัพท์อะไรพวกนี้เขาก็หาทางแย่งมาดูจนได้
แล้วก็พบว่าในกระเป๋าของภรรยามีหลอดลักษณะเหมือนกับอุปกรณ์เสพยาเสพติดและมีกลิ่นยาบ้าในกระเป๋า แต่ภรรยาบอกว่าไม่ใช่ของเขา
ค่ะ อ่า ทีนี้พอประมาณสี่ทุ่มนะครับนายนาราบอกว่าตอนนั้นลูกชายนอนหลับแล้ว
ลูกชายก็อยู่บนเตียงที่ชิดผนังด้านในตัวเองนอนตรงกลางส่วนภรรยานอนริมสุด
พอลูกชายหลับเขาก็เลยคุยกับภรรยาคุยเรื่องปัญหาที่คาใจกันนี่แหละ
สุดท้ายแล้วภรรยาบอกว่าขอเลือกว่าจะอยู่กับผู้ชายคนที่มาหา ที่มานั่งกินข้าวด้วยกัน
ส่วนตัวนายนาราเนี่ยอ้างว่าภรรยาบอกว่าก็แล้วแต่จะไปอยู่ยังไงก็ช่าง
ก็เลยโกรธครับคว้ากันไกลตัดกระดาษที่อยู่หัวเตียงลุกขึ้นมา
ข้ามร่างผู้ตายคว้าดึงคอผู้ตายลงมาข้างเตียง
แล้วใช้กันไกลแทงช่วงนั้นภรรยาที่ถูกแทงไปแล้ว
ร้องว่าอย่าทำอย่าทำแม่ผิดไปแล้ว อืม
แต่นายนาราบอกว่าก็ยังแทงต่อ ภรรยาก็พยายามต่อสู้นะฮะ
ก็เลยลากภรรยาไปถึงหน้าห้องน้ำ ก่อนที่ภรรยาจะแน่นิ่งไป
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยที่ภรรยาแน่นิ่งไปแล้วเนี่ย
นายนาราบอกว่าเขาหันกลับมาที่เตียงนอนนะฮะ ค่ะ
พบว่าลูกชายเนี่ยลุกขึ้นมานั่งอยู่แล้วฮะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกตื่นขึ้นมาเห็นจังหวะไหนตอนไหน
ตอนกำลังลากเนี่ยภรรยาไปเนี่ยลูกตื่นแล้วอะ
เขาลากไปถึงห้องน้ำแล้วแล้วเมียแน่นิ่งไปแล้ว
หันมาดูที่เตียงลูกนั่งอยู่แล้วอะ แล้วคือเลือดเป็นทางเลยนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุตั้งแต่ขอบเตียงไปจนถึงหน้าห้องน้ำ
ก็ฟังจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยมันต้องมีเสียงดังกันพอสมควรอะ
นายนาราบอกว่าพอเห็นลูกลุกขึ้นมาแล้วตื่นมาแล้ว
ขึ้นมานั่งอยู่ที่เตียงเขาก็บอกลูกว่าเก็บของลูก
แล้วเขาก็เข้าไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็พาลูกขี่รถจักรยานยนต์

ลงมาจากเตียงครับ บนเตียงได้แทงไหม บนเตียงบนเตียง บนเตียง บนเตียง
ไม่ได้แทงเลย ลากลงมา ครับ
ครับ นั่นคอมาเลยครับ โน้มคอ ครับเพราะว่าลูกมันนอนอยู่ในเตียง เขาร้องไหม ร้อง ร้อง

เราว่าอย่าทำต่อผิดแล้ว
ตอนที่พาลูกชายขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกันเนี่ยนะฮะ
นายนาราบอกว่าก็เอากันไกลที่ใช้ก่อเหตุแทงภรรยาเสียชีวิตเนี่ย

แล้วก็ข้ามไปนู่นฮะขี่จักรยานยนต์จากหนองบุรมภู
ข้ามไปถึงอุดรธานี ไปอำเภอสว่างแดนดินไปถึงสกลนครแล้วก็ไปขายจักรยานยนต์ที่นั่น
ขณะที่แม่ของผู้ตายนะครับก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะขอรับหลานไปดูแลนะครับ
โดยยายบอกว่าก็รู้สึกเสียใจที่ลูกสาวเนี่ยต้องถูกฆ่าจนเสียชีวิต

ส่วนเรื่องของคดีก็ต้องให้ตำรวจดำเนินคดีไป
ก็ขอชื่นชมที่สามารถจับกลุ่มคนก่อเหตุได้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็ศพนี้ก็ต้องรอการพิสูจน์จากนิติเวศก่อน
ถึงจะรับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนากันต่อไปได้